ตาลงนี่ฉันเนี่ยฉันน่ะรู้จักกับตากิมเลียนนะ

จำได้ยังจำได้ยัง ตาลงกินเหล้าเข้าไปปั๊บ อ๋อเรื่องนี้
ที่เหมือนโดนวางยา เหมือนโดนวางยาหรือมียาพิษในตัวดอม
นี่ฮะเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับนายบัญชาหนองนาอายุสี่สิบสองปี
ลูกชายของคุณยายลำดวนอายุเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็เป็นหลานของตาลงเนี่ยนะ
พี่เขาเนี่ยอายุแปดสิบแล้วตาลงเนี่ยเล่าบอกว่าเช้าสามสิบเอ็ดตุลาคมนะ
คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้แล้วอย่าปล่อยผ่านเล่าให้ผู้สูงอายุในบ้านฟังบ้างนะอยู่คนเดียวอะ
นี่แหละครับกลับมาจากทำงานนะครับมาถึงบ้านมาเจอตาลงนะครับเป็นลุงแก
นอนอยู่บนแค่นะเห็นเห็นขวดน้ำสมุนไพรตอนแรกโอ้สงสัยกินเหล้าเมาอีกแล้วตาลงนะ
ส่วนแม่ล่ะแม่ของเขาเนี่ยนอนหมดสติอยู่ในห้องนอนครับ
แล้วก็ขออภัยนะปัสสาวะลาดครับลาดฮะแล้วอือเอออือเออเออลุกไม่ได้
ขยับตัวไม่ได้พูดพูดอยู่แบบเนี้ยอ้าวเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล นะฮะ
ถ้าผ่านคืนนี้ไปก็รอดนะโอ้ รอ โอ้ โห
ส่วนแม่เนี่ยเพ้อพูดแต่ว่าไงไหมเอาเงินมาอย่าเอาเงินไปเอาเงินมา
แล้วแม่โดนยาไหมไม่โดนนะครับ
นี่แหละนายบัญชาเล่าต่อบอกว่าพอไปดูที่บ้านเอาเงินหายแปดพัน
นะโทรศัพท์มือถือสองเครื่องแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็ไปแจ้งความที่สภท่าตะเกียบสืบสวนไปสืบสวนมา
ผู้ชายสองคนนี้มันทำทีคุณผู้ชมมาถึงตอนที่เบิร์ตอยากจะเตือนแล้วนะ
ทำทีมาคุยที่บ้านซึ่งตาลงกับแกเป็นคนเก่าคนแก่นะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็จะมาทักแกใช่ไหมแล้วจำได้ทุกคนเหรอ
ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างแหละคนร้ายอ้างแบบนี้
โอ้ยนี่ตาลงฉันนี่รู้จักกับกิมเลี้ยงนะ
เลี้ยเป็นใครเป็นพ่อของพี่คนที่เล่าเรื่องนี้
แต่เสียไปแล้วไงมาทำทีเป็นว่ารู้จัก
แม่กับลุงหลงเชื่อเดี๋ยวว่ารู้จักกันจริง
แม่นะนะฮะชวนแม่คุยมีการลูบตัวด้วยนะ
รูปตัวเนี่ยก็เหมือนว่าสงสัยโดนป้ายยา
แล้วก็ชวนลุงเนี่ยดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าเสร็จปั๊บดื่มไปแก้วเดียวเท่านั้นละพับเลย

แล้วไปร้องที่สายไหมต้องรอดให้ช่วยอีกแรงครับ
ลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ เป็นวัยรุ่นหรือคนแก่หรือคนกลางคน เพราะว่ามันอายุประมาณสักสามสิบเนี่ยได้ เพราะไม่รู้มันเขาพูดจากันยังไงเขาคุยกันยังไงอะ
ไม่รู้อยู่อีก แต่ว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้มันก็คงจงใจที่จะแบบเอาตอนที่แบบนะยาออก อ่า เพราะเขากำลังเจาะอยู่ กำลังตามหาอยู่ ล่าสุดมีเบาะแสแล้วนะไอ้คนร้ายเนี่ย
มันเอาไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ขโมยไป

แต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
มันไปทำลายอวัยวะภายในขอให้คุณลุงหายเร็ว
คุณผู้ชมนะเล่าเรื่องแบบนี้ให้คนสูงอายุที่บ้านฟังบ้างนะ
ใครเข้ามาอย่าไปเปิดบ้านรับครับ